ได้ไปเฝ้ารอเพื่อถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ที่เป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะคะ
จนถึงช่วงเย็นประชาชนยังคงปักหลักเฝ้ารอค่ะที่ท้องสนามหลวงนะคะ
เพราะว่าจะรอชมการแสดงบินโดรนแปรอักษรเฉลิมพระเกียรติที่จะมีขึ้นในช่วงค่ำวันนี้นะคะ
ติดตามจากคุณชดารัฐค่ะรายงานสดมาจากท้องสนามหลวงค่ะ
บรรยากาศที่บริเวณท้องสนามหลวงตั้งแต่ช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
มีประชาชนจำนวนมากค่ะสวมใส่เสื้อสีเหลืองมารอเฝ้าชมพระบารมีและเฝ้าถวายพระพรชัยมงคล
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันอย่างเนื่องแน่นนะคะ
โดยต่างบอกว่ารู้สึกปลื้มปิติที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของพระราชพิธีสำคัญทางประวัติศาสตร์ในครั้งนี้
ซึ่งหลายคนค่ะก็ยังคงปักหลักเฝ้ารอกันจนถึงช่วงค่ำนะคะ
เพราะว่าในวันนี้จะมีการแสดงบินโดรนแปรอักษรเฉลิมพระเกียรติด้วยค่ะ
ประชาชนที่มาผ่านจุดคัดกรองตั้งแต่ช่วงบ่าย
ซึ่งได้มารอเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในโอกาสเสด็จออกณศรีหบัญชรพระที่นั่งสุทัยสวรรค์ปราศาสตร์
ตลอดช่วงบ่ายวันนี้ด้วยความจงรักพักดี
ก็ต่างบอกว่ารู้สึกดีใจค่ะที่ครั้งหนึ่งในชีวิต
ได้เป็นส่วนหนึ่งในการถวายพระพรชัยมงคล
ในพระราชพิธีสำคัญทางประวัติศาสตร์นี้
อย่างคุณยายบุญลือตินมาตรอายุหกสิบห้าปีค่ะ
เดินทางมาจากจังหวัดพิจิตรมาร่วมพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

โดยวันนี้นะคะคุณยายก็ตื่นตั้งแต่เช้ามืด
มานั่งรอเฝ้าถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
คุณยายบอกว่ารู้สึกปราบปลื้มใจที่ได้ชมพระบารมีของพระองค์ท่าน
แม้ว่าอากาศจะร้อนแต่ก็ไม่รู้สึกเหนื่อยค่ะ
เพราะวันนี้ได้เตรียมตัวและหัวใจมาพร้อมค่ะ
มาตั้งแต่วันที่สาม จ้ะทุกวันทุกวัน อุ้ยก็มามาทุกวันเลย แล้วได้ได้ได้เฝ้าได้เฝ้าท่านหรือยังคะ เข้าใกล้ชิดเลยชิดอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย ค่ะแต่ยายอยู่ฝั่งโน้นเกิดมาชาตินี้ก็จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็คุ้มเลยค่ะคุ้มมากเลย ภูมิใจมากเลยที่เกิดมาเป็นพ่อหลวงมีพ่อหลวงดีๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็มานั่งรอ
ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยยายชื่นใจปลื้มใจมาก
ปลื้มจนแบบน้ำตานี้จะออกมาเลย
ขณะที่มีประชาชนยังคงมารอบริเวณโดยรอบท้องสนามหลวง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและได้เฝ้าถวายพระพรชัยมงคลแล้ว
ก็ยังตั้งใจจะอยู่รอเพื่อชมการแสดงบินโรนแปลอักษรเฉลิมพระเกียรติในช่วงค่ำวันนี้ด้วย
เพื่อเก็บเป็นความทรงจำครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ
อยากมาชมพระบารมีเพราะว่าเกิดมาก็ไม่เคย
เพราะว่าในหลวงราชการที่เก้าเราก็ไม่ได้เข้าร่วมอะค่ะ
เราก็เพิ่งมาถึงก็คิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตน่าจะ ลองมาดูกับเขาบ้าง
ชมทุกกิจกรรมที่เขาแสดงให้ชม

ยังไม่เคยมีเลยค่ะเห็นเห็นแต่เขาพูดว่าจะมาดูของจริงว่าเป็นยังไงค่ะ
การแสดงโดรนแปรอักษรถวายราชสะดุดีจักรีวงศ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

โดยสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับและผู้สนับสนุนภาคเอกชนนะคะ
ซึ่งจะมีการแสดงทั้งหมดสองชุดค่ะ
แรกคือการแสดงชุดเทิดไทยองค์ราชันประกอบในบทเพลงบรมราชาพิเศษ
และชุดที่สองคือการแสดงชุดสัญลักษณ์แห่งชาติประกอบในบทเพลงชื่อเพลงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้มาเตรียมความพร้อมกันตั้งแต่ช่วงบ่ายค่ะ
เราจึงได้เห็นภาพประชาชนจำนวนมากนะคะที่ยังคงเฝ้ารอกันอยู่ในบริเวณนี้ค่ะ
เพื่อชมการแสดงโดรนแปรอักษรเฉลิมพระเกียรติอย่างใกล้ชิดค่ะ
การแสดงโดรนแปรอักษรเฉลิมพระเกียรติในวันนี้นะคะจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
โดยใช้เวลาทั้งหมด สามสิบ นาทีค่ะ
ส่วนประชาชนที่มาร่วมในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในวันนี้และต้องการจะเดินทางกลับออกจากพื้นที่ท้องสนามหลวงนะคะ
สามารถไปใช้บริการรถชัตเทิลบัสได้ฟรีจนถึงเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาของวันนี้
ส่วนท่านใดนะคะที่สะดวกเดินทางโดยทางเรือก็สามารถไปใช้บริการเรือข้ามฟากได้ฟรีจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ
เอกพลบำรุงไทยถ่ายภาพ ชดารัตน์โภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณชฎารัตน์ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ดิฉันกลับทางเรือค่ะ
ขึ้นเรือจากธรรมศาสตร์ข้ามฝั่งมาลงที่สิริราชสะดวกมากค่ะนะคะ